มาดูความคืบหน้าอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้ตำรวจสพพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีรถจักรยานยนต์พุ่งไปชนบันไดประตูรั้ววัดพระพุทธบาท
แล้วก็จักรยานยนต์คันนี้เป็นจักรยานยนต์ของเจ้าหน้าที่
แล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงยักษ์เนี่ยค่ะ
กระแทกแบบนี้เลยแล้วก็ศีรษะของเจ้าหน้าที่เนี่ยไปกระแทกกับขอบปูนด้วยนะคะ
ก็บาดเจ็บอะก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลเป็นรถจักรยานยนต์
โลยามาฮ่าสีขาวหมายเลขทะเบียนหกสามแปดแปดเก้านะคะ
อยู่ข้างข้างใต้ฐานยักษ์เลยอะนะคะ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บคือร้อยตำรวจเอกวิทย์ประทุมตะรองสารวัตรจราจร
สพพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเหมือนกับมีรถตำรวจสองคันอะ
ขี่ไล่รถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นแล้วก็เหมือนกับเสียหลักไปชนกระถาง

เราก็เลยส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป

ที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งประมาณสักห้าสิบเมตรได้นะคะ

แล้วก็หน้าวัดจะมีรูปปั้นยักษ์สองตน
คนในพื้นที่บอกว่านี่คือยักษ์ตากับยักษ์ยายนะคะ

ปกปักรักษาสิ่งชั่วร้ายคุ้มกันอันตรายให้กับวัดนะคะ

นายขจรผู้เชิดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของวัด
พาไปดูแล้วก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเจ็ดโมงครึ่งเมื่อวานนี้
มีรถจักรยานยนต์วัยรุ่นขี่มาเร็วเลยมากันสองคน
ช่วงจังหวะที่วัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไป
รถตำรวจจราจรขี่ตามมาสองคัน
ว่ารถจักรยานยนต์ของตำรวจและวัยรุ่นน่าจะเร็วเหมือนกันนะคะ
คาดการณ์ของคนเห็นนะนะจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอะ
เขาบอกว่าไม่ต่ำกว่าแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ว่าตรงนี้หน้าวัดมันเป็นทางโค้ง
พอมาถึงช่วงทางโค้งบริเวณประตูทางเข้าวัด
รถของตำรวจคันหนึ่งเสียหลักค่ะ
แล้วก็หลุดโค้งค่ะพุ่งไปชนกับอ่างบัวหน้าวัด
แล้วก็เสียหลักถลายไปชนกับแผ่นเหล็กที่วัดสร้างขึ้นมา
สำหรับรถเข็นผู้พิการแล้วรถก็หมุนนะ
แล้วรถก็ลอยโอ้โหหลายตลบมาก
แล้วรถก็ลอยไปคาอยู่ที่รูปปั้นยักษ์ยาย
ร่างของร้อยตำรวจเอกเนี่ยสุวิทย์เนี่ยก็อยู่ติดอยู่กับรูปปั้นยักษ์อะค่ะ
ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่หน้าวัดก็เลยรีบเข้าไปช่วย
จังหวะนั้นเนี่ยนะวินาทีนั้นเนี่ยตำรวจก็บอกว่าช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยเจ็บที่หัวมากเพราะว่าเหมือนกับหัว ไปกระแทกที่ฐานขอบปูนนะคะ ครับอืม มีคนบอกว่ามีรถคือวัยรุ่นวิ่งออก
ชนช่วง ยะตายายทางขึ้น
เลือดตามพื้นจะไหล
ซึ่งอาการบาดเจ็บของร้อยตำรวจเอกสุวิทย์นะคะ
ล่าสุดเช้าวันนี้คุณหมอของโรงพยาบาลพระพุทธบาท
ผ่าตัดนะคะที่ศีรษะแล้วก็นำเข้าเครื่อง
ดูว่าสมองได้รับอันตรายกระทบกระเทือนหรือเปล่า
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะแต่ต้องยังอยู่ในห้องปลอดเชื้อ
เพราะว่าอาการบาดเจ็บทางสมองคือมันต้องใช้เวลา
ต้องดูอาการก่อนอย่างน้อยสัปดาห์หนึ่ง
คุณหมอก็ให้ครอบครัวให้ตำรวจระดับผู้บังคับบัญชาเข้าดูอาการได้
ครับ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่สภพระพุทธบาท
ไปสอบถามความชัดเจนเรื่องนี้กับพันตำรวจเอกพารินจันเลิศ
ภูมิกับการสพพระพุทธบาทนะฮะซึ่งท่านก็ให้ข้อมูลบอกว่า
เมื่อวานนี้ร้อยตำรวจเอกสุวิทย์ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ป้อม
ราจรบริเวณสี่แยกไฟแดงห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตร
จู่มีรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยคันหนึ่งกระจกมองข้างก็ไม่ติดนะฮะ
ท่อก็เสียงดัง ร้อยตำรวจเอกสุวิทย์ก็แสดงตัวเพื่อขอตรวจสอบ
ปรากฏว่าวัยรุ่นสองคนที่มาด้วยกันเนี่ยขี่จักรยานยนต์หนีและท่าทางมีพิรุษ
ทางร้อยตำรวจเอกสุวิทย์ จึงวิทยุไปบอกชุดสายตรวจให้ช่วยสกัดจับ
แล้วก็ขี่รถไล่ตามรถต้องสงสัยกระทั่งรถของร้อยตำรวจเอกสุวิทย์ไปประสบอุบัติเหตุ
ของวัดพระพุทธบาท จากการสอบสวนหนึ่งในสองวัยรุ่นที่ขี่จักรยานยนต์หลบหนี
ได้ข้อมูลว่าสาเหตุที่ต้องขี่หนีเพราะไปดื่มสุรามา
กลัวว่าจะถูกเป่าแอลกอฮอล์แล้วจะถูกเปรียบเทียบปรับ
ซึ่งจะแพงมากและไม่มีเงินจ่าย แล้วรถก็ผิดกฎจราจรไม่มีกระจกมองข้างท่อเสียงดัง
ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็เคยถูกตำรวจจราจรสพพระพุทธบาทเขียนใบสั่งเรื่องท่อเสียงดังถูกปรับ หนึ่งพัน บาทมาแล้ว
ก็เลยกลัวว่าครั้งนี้ถ้าถูกจับอีกก็ไม่มีเงินจ่ายอีกก็เลยขี่รถหนี
ตำรวจก็แจ้งข้อหาไปสามข้อหานะคะสำหรับวัยรุ่นสองคนนี้
ขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นขับรถหวาดเสียวเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตราย
ขัดคำสั่งเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ตอนนี้ทั้งสองคนถูกส่งตัวไปที่ศาลแขวงจังหวัดสระบุรี
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะส่วนที่วัดพระพุทธบาทนะคะ
ทางสพพระพุทธบาทบอกว่าส่วนที่ได้รับความเสียหาย
เดี๋ยวจะมีการชดใช้ซ่อมแซมให้ก็จะดูแลความเสียหายให้ทุกอย่างนะคะ
ไม่อยากถูกจับไม่อยากถูกปรับก็ต้องทำให้ถูกกฎหมาย
ใช่ไม่ใช่ทำผิดกฎหมายแล้วก็เล่นหนีเอาแบบนี้คนอื่นเขาเดือดร้อนกันเนี่ยครับ